เมื่อวานจริงเนี่ยขวัญก็พูดไปแล้วเรื่องนี้
ที่เราบอกกันว่ามันมามีกระแสแรงในช่วงนี้
เพราะจะมีหลายคนไม่ใช่แค่เฉพาะคนไทย
คนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็ไปถ่ายภาพแบบแปลกมาได้บนท้องฟ้า
แล้วก็ยืนยันว่าไอ้วัตถุประหลาดที่เห็นเนี่ยบิน

ทีนี้ล่าสุดค่ะอีกคนนึงที่เชื่อเหมือนกัน
เพราะอะไรเพราะหมอปลายเอาภาพนี้ค่ะมาเปิดเผย
แล้วบอกว่าถ่ายรูปนี้เองกับมือในป่าที่ออสเตรเลียค่ะ
แต่ไม่ใช่เพิ่งถ่ายได้นะมันผ่านมาสิบปีแล้ว
ให้สังเกตเห็นว่าหมอปลายบอกแบบนี้นะ
ตรงกลางมีแสงสีม่วงคุณผู้ชมเห็นอยู่แล้วแหละเพราะเด่นมากเลย
รูปร่างคล้ายกับมนุษย์ต่างดาว
และยังบอกด้วยว่าถ้าใครไม่เชื่อแต่เราเชื่อ
เราถ่ายเองนะสิบปีที่ผ่านมา
กล้องคือตอนนั้นเป็นกล้องเด็กน้อยมาก
แต่ได้รูปนี้กลับมาประทับใจที่สุด
พวกเขาที่มาเที่ยวอาจจะมองเราเป็นสัตว์ประหลาดล้าหลังกว่าพวกเขาก็ได้
ดูสารคดีต่างประเทศเยอะ
แฟมคดีลับประธานาธิบดีก็มี
เปิดหูเปิดนาเปิดใจ
อย่าคิดว่าเราเก่งที่สุดทั้งจักรวาลมีแค่เรา
อย่าดูถูกคนอื่นถ้าคุณยังไม่เคยอ่านหนังสือทั้งหมดทุกเล่มที่มีบนโลกใบนี้
เชื่อเถอะว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง
นี่คือข้อความทั้งหมดที่ขวัญอ่านให้ฟังเพราะหมอปลายพราย

ให้พี่อุ๋ยดูภาพพี่อุ๋ยมองว่าเป็นยังไงคะ
มันก็คล้ายกับที่เราเคยดูพวก
เหมือนในหนังอะเหมือนในการ์ตูนใช่ไหม เหมือนในหนัง
ม่วงนี่มีมีหัวมีตัวมีแขนมีขา

ใช่ หลายคนก็คิดเหมือนกับเราเนี่ยแหละค่ะ
เพราะชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์กันเต็มเลยแต่
แต่มีบางคนคอมเมนต์ว่า
นี่เป็นรูปที่เกิดจากการถ่ายแบบแฟลร์
เขาเรียกว่ามันเป็นการถ่ายภาพย้อนแสงแบบจัด
อ้าวมีคนมาให้ข้อมูลแบบนี้
บอกมันคือการถ่ายภาพ
และเขาบอกว่ามันจะเกิดขึ้นได้เวลาคุณถ่ายย้อนแสง
คุณลองเอาไฟฉายไปส่องมือถือดูก็ได้ครับ
แล้วลองดูว่ามันจะออกมาลักษณะแบบนี้ไหม

ถ้าถ่ายได้ใกล้ขนาดนี้ไม่เดินไปขอเช็คแฮนด์เลยล่ะ

โอ้ยหมอปลายบอกแบบนี้ว่ารูปที่เอามาลงอะ
ชาวเน็ตเนี่ยตั้งข้อสงสัยแล้วมาบอกว่าเธอเนี่ยเป็นลักษณะการถ่ายภาพย้อนแสง
บอกว่ารูปนี้ถ่ายตอนที่เธออยู่บนรถนะ
ตอนที่เธอไปเที่ยวกับเพื่อนชาวต่างชาติ
เธอบอกว่าเธอรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง
ก็เลยหยิบกล้องถ่ายรูปแบบธรรมดาขึ้นมากดชัตเตอร์แบบรัว

แต่มันมีภาพเดียวที่ติดมนุษย์ต่างดาวแบบนี้ออกมา
เชื่อแบบนี้ว่าอีกไม่นานโลกจะได้เห็นมนุษย์ต่างดาวแน่
แต่จะมาดีหรือมาร้ายอันนี้บอกไม่ได้ค่ะ
ตอนตอนที่เราเห็นอย่างนั้นนะคะมีความรู้สึกสัมผัสได้หรืออะไรบางอย่างอย่างนี้ไหมคะ คือปกติถ้าเห็นผีเนี่ยเราจะรู้เลยว่าแถวนั้นมีผีคือความรู้สึกวันนั้นที่ถ่ายเนี่ยยังจำได้จนถึงทุกวันนี้เพราะว่ามีความรู้สึกว่า มันมีพลังงานอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ใช่ผี แต่อยากถ่าย
แต่ว่าถ้าถาม ในความรู้สึกส่วนตัวคือเราเชื่อว่า อืม

ถ้าใครมีความรู้ช่วยบอกหน่อยว่าถ่ายยังไงให้ติดแบบนี้อีก
จะได้ ขายอีก เพราะว่ามันแปลกมาก
คือมันมีทั้งเหมือนเป็นใบพัดข้างบน
แล้วก็มีเส้นแกนกลางลงมาแล้วยังเป็นโครงหน้าคนที่มันไม่ใช่คนอะ
แล้วมีแขนยาวขายาวแล้วตัวเป็นสีม่วง
คือแบบ มันเป็นการตกกระทบของแสงที่เราถ่ายรัวๆติดกันรูปอื่นมันน่าจะได้อะไรใกล้เคียงกันบ้าง

มันก็ต้องมีรูปอื่นที่มีลักษณะใกล้เคียงกันสิ
ถ้าใครบอกเป็นการถ่ายย้อนแสงลองเอามาดูหน่อย
หมอปลายตอนนี้บวชเป็นพิสุนีอยู่นะฮะ เห็นมีคนเขาทดลองให้ดูเลยใช่ไหม ค่ะ
ใช่ค่ะ คุณกันตพัฒน์ค่ะนะคะเขาบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
เจ้าของ ช่องก๊อฟมา เยือน แล้วก็ เป็นคนที่ไป เข้าไป คอมเมนต์ในรูป ของหมอปลายด้วยไฟฉายแรงๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นปะอัน นี้เห็นตอนนี้สัมภาษณ์ผมอยู่เนี่ย
บอกว่าแสงที่เห็นเนี่ยมันคือแฟร์คุณก๊อฟบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้ที่จะมีเอเลียนนอกโลก
แต่รูปถ่ายของหมอปลายเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะทดสอบให้ทีมข่าวดูด้วยค่ะ
ว่ามันเป็นไปได้นะว่าจะมีเอเลี่ยนอยู่นอกโลกในสิ่งที่เราไม่รู้จักนะครับ
แต่ว่าเฉพาะรูปถ่ายรูปเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วรูปนี้มันมันไม่ใช่เอเลี่ยนครับ
มันเป็นสิ่งที่ตากล้องหรือคนที่ถ่ายรูปเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีคือเลนส์ flare นะครับ
ถ้าใครอยากลองทำเลนส์ flare เองที่บ้านนะ ผมลองว่าแนะนำว่าลองไปหาไฟฉายแรงๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ
เห็นปะอันนี้เห็นตอนที่สัมภาษณ์ผมอยู่เนี่ย ผมเห็นเลนส์ flare ที่อยู่ตรงตรงเออขอบขอบตอนนี้ไหมครับ
พวกเนี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเลนส์ flare หมดเลยนะครับ

ใช่เป็นแบบนี้ให้เรากลับไปลองทำที่บ้านดูก็ได้

อาจารย์ออสบอกแบบนี้บอกว่าภาพนี้ของหมอปลายไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวหรอก
มันคือการถ่ายภาพแบบการหักเหของแสงค่ะ

หรือภาพย้อนแสงกับต้นไม้ใบไม้ดูไหน

เขาบอกว่ามันมีทั้งแสงสว่างจ้าสีขาว

บางมุมจะมีแสงสีม่วงเป็นวงประปรายอยู่ด้วย
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม นี่นี่นี่ เขาบอกว่าอะนี่มันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าเป็นเรื่องของการถ่ายภาพแบบย้อนแสงนะแต่ยังไงก็ตาม
เรื่องของ ยู เอฟ โอ อะคือพี่อุ๋ยเรื่องเนี้ย
มันก็ยังมีกลุ่มคนที่เขายืนยันและเขาเชื่อว่ามีจริง
หมอปลายเขาก็ยืนยันของเขาว่าเขาถ่ายเจอจริง

ยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว

เอาไปดูกันหน่อย แต่หล่นลงมาดีไม่โดนหัวใครเข้า